สวประเภทปกติหรือเลือกตั้งเนี่ย เราจะยกระดับการชุมนุมต่อไปครับ ก็รอติดตามทางเพจคณะประชาชนปลดแอกว่าจะเป็นยังไงต่อ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคิดว่าก็คงไม่มีข่าวอะไรที่ใหญ่เท่าข่าวนี้นะคะคือจริงๆแล้วมันก็เป็นข่าวที่ใหญ่ทุกครั้งที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าพอข้ามวันเท่านั้นแหละนะคะ
ในข่าวหลักด้วยก็คือการแสดงออกของนักเรียนที่ที่พูดคำว่านักเรียน
เพราะว่าวันนี้ในรั้วของโรงเรียนต่างมีอยู่หลายประเด็นที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดหลายพื้นที่
แต่เป็นการแสดงออกภายในสถาบันการศึกษาในระดับที่น้องๆยังเรียกว่านักเรียนนะคะ
ก็กินพื้นที่ข่าวตอนนี้ค่อนข้างมาก
ทีนี้ในส่วนของการถกเถียงกันว่าโรงเรียนจะมีหน้าที่แบบไหน
ฉันว่าอันนี้น่าสนใจนะคะเพราะว่าการที่เด็กถูก ลงโทษโดยครูโดยลักษณะของคำอธิบายที่
ฉันไม่แน่ใจว่ามันจะมีกฎแบบไหนที่จะเขียนไว้ว่าห้ามชูสามนิ้วในโรงเรียนนะคะ
แต่เอาล่ะเข้าใจได้ว่ามันมีสถานการณ์ที่อาจจะสั่นคลอนเก้าอี้ผู้บริหารโรงเรียนหรือว่านโยบายลงมา
ที่ไม่ทราบอย่างเป็นทางการหรือมีลักษณ์อักษรแต่เรื่องนี้จะต้องจับตาต่อไปแน่นอนเพราะว่าการแสดงออกที่เกิดขึ้น
ชูสามนิ้วนะคะแค่ผูกลิฟตบิ้นมันตั้งคำถามได้ว่าทำไมถึงโดนลงโทษนะคะ
แต่สิ่งที่ใหญ่และเป็นรูปธรรมในระดับชาติก็คือข้อเรียกร้องของเวทีเมื่อวานนี้
โดยการขีดเส้นให้เดือนกันยายนจะต้องไม่มีคนบางกลุ่มในสภาอันนี้หาทางออกกันให้ดีนะคะ
เพราะว่าถ้าข้อเรียกร้องเป็นรูปธรรมแบบนี้แล้วมีเส้นตายที่ชัดเจนระบุกลุ่มบุคคลที่ชัดเจน
ควรเปิดพื้นที่ในการพูดคุยกันว่ากลไกมันเป็นแบบไหนได้บ้าง
วันนี้เลยเริ่มจากเวทีเราก่อนนะคะเล็กสามท่านค่ะ
ท่านที่พูดและท่านที่ถูกพูดถึงนะคะ
ท่านแรกค่ะ จริงอาจารย์เป็นมาตั้งหลายอย่างแล้วนะคะ
แต่วันนี้แนะนำอาจารย์ในฐานะที่เป็นสวค่ะ

ส่วนอีกสองท่านนะคะเรียนก็เชิญมาตั้งแต่เวทีเมื่อวานนะคะ
ฟอร์ดทัศเทพเรืองประภัยกิจเสรีนะคะ
เลขาธิการคณะประชาชนปลดแอบ

สุกริยาวันนายุวัฒน์นะคะสมาชิกคณะประชาชนปลดแอบ
ในฐานะที่เป็นกลุ่มเสรีเทยพลัสนะคะ

อาจารย์เดี๋ยวให้ฟังชัดพร้อมกันอีกที
คือข้อเรียกร้องกันยายนต้องไม่มีสว

ใช่ครับเป็นส่วนหนึ่งเป็นรถแมพขั้นแรก

เรียนสวนเรียนสวนแทนคนอื่นเลยค่ะ

เรามีรถแมพแล้วเราก็มีวิธีการในการ

เพราะว่ามันยังไม่ได้มีการเขียนเป็นรูปธรรมในส่วนของเรา
แต่ว่าก็มีหลายภาคส่วนที่เขาเสนอมาแทนหลากหลายมาก

ยกเลิกมาตราสองร้อยหกสิบเก้าถึงสองร้อยเจ็ดสิบสองคือ
ที่มาและอำนาจต่างๆของสวตามบทเฉพาะกาล

การเข้ามาโหวต ร่วมโหวตร่างพรบ.

สิ่งเหล่านี้เราเอาออกไปนะครับภายในเดือนกันยา
หมายถึงแก้ไขรัฐมนูลสี่มาตรานี้ออกไปในเดือนกันยา
หลังจากนั้นเราสามารถห้อยท้ายได้ว่า
จะมีสวชุดใหม่อย่างไร จะเลือกตั้งมาอย่างไร อืม
หรือจะกลับไปใช้ตามบทปกติในรัฐธรรมนูญหกสิบ
มันมีหลากหลายวิธีที่เป็นไปได้

ที่มาและอำนาจของสวเนี่ยจะต้องสัมพันธ์กัน
ถ้าที่มายึดโยงกับประชาชนมาก ก็มีอำนาจมาก ได้
ถ้าที่มาที่เชื่อมโยงกับประชาชนน้อยหรือมาจากการแต่งตั้ง
คือจริงข้อเรียกร้องของเวทีหลัก
คือสามอันที่เราเข้าใจตรงกัน
เรื่องของการยุบสภาแก้ไขร่างรัฐมนูล

อาจารย์ค่ะก็เลยเป็นที่มาของเชิญอาจารย์เสรี
ในฐานะที่เป็นสวอาจารย์จะเข้าใจในฐานะที่เป็นสสรด้วยนะคะ
อาจารย์สวนี่ก็ถูกพูดถึงเยอะตั้งแต่ตอนร่างรัฐธรรมนูลหกศูนย์แล้วค่ะ
อาจารย์ว่ามันเป็นไปได้แค่ไหนคะภายในเดือนกันยาเดี๋ยวฉันกำหนดอย่างนี้เลย

เป็นไปได้แค่ไหนก็ต้องดูว่าเหตุผลที่เสนอมาเนี่ยจะให้ทำยังไง
ถ้าถ้าเสนอมาแล้วยังไม่มีรายละเอียดกระบวนการเนี่ย
โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าว่ากันตามรัฐมนูลมันก็มันก็เป็นไปไม่ได้อะ
แต่เราไม่ได้ปฏิเสธข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอ
ผมว่าในภาวะอย่างนี้การเสนออะไรเนี่ยนะครับ ทุกคนหรือทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ต้องรับฟังกัน
ว่าแล้วถ้าเสนอแบบนี้แสดงว่าต้องคิดมาก่อนแล้ว ว่าจะให้ทำยังไง
คือถ้าสมมุติเอาตามตามวาระของสภาเนี่ยนะคะคือเรื่องแก้ไขรัฐมนูลมันก็จะเข้ากันยายนนั่นแหละถูกไหมคะ

ก็ต้องเรียนกลับไปทางกลุ่มที่เสนอเนี่ยครับ ว่าถ้าหากว่า รัฐธรรมนูญเป็นอย่างนี้
ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศกำหนดกระบวนการเหล่านี้ไว้

ใช่ไหมหรือเราจะไปคิดตามอารมณ์ความรู้สึกว่าต้องการอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
ผมว่ามันต้องพูดกันด้วยเหตุด้วยผลและความเป็นได้เป็นไปได้
ก็ต้องรับฟังดูว่าแล้ววิธีการที่จะให้เป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับคิดอย่างไร
แต่ถ้าพูดถึงตามหลักรัฐมนูลเนี่ยในขณะนี้มันยังเป็นไปตามข้อเสนอไม่ได้
อันนี้ถามฟอร์ตก่อนเดี๋ยวค่อยมามายมิ้นท์นะคะ
ฟอร์ตค่ะคืออันนี้มันนึกไม่ออกเลยนะว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง
คือการขีดเส้นใต้ของเวทีชุมนุมกับข้อเสนอที่ต้องการเห็นเป็นรูปธรรมกันยายนเนี่ย

เข้าใจถูกไหมว่าเวทีต้องประเมินแบบนั้นแหละมันเกิดขึ้นไม่ได้หรอก
อันนี้สำหรับผมผมเปิดดูรัฐมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบหกว่าด้วยการแก้ไขใช่ไหมครับ
เรื่องสวประจำบทเฉพาะการเนี่ยไม่ต้องขอประชามติละหนึ่งนะครับ
สองนะครับวิธีการเนี่ยเราสามารถยื่นยื่นร่างถ้ามีร่างแล้วก็สามารถยื่นได้
แล้วการพิจารณาการแก้ไขรัฐมนูลในวาระหนึ่งรับหลักการ
วาระสองพิจารณารายมาตรา นะครับ
พอเสร็จสองวาระนี้ต้องเว้นช่วงสิบห้าวัน เพื่อที่จะเข้าสู่วาระสาม
วาระสามให้ทั้งสองสภาเนี่ย ลงมติ ว่ารับหรือไม่รับร่างแก้ไขนี้
จากนั้นก็ส่งให้นายกส่งขึ้นลงพระมหาวิทัย

ซึ่งถ้าเทียบกระบวนการดูแล้วถ้าเกิดมีความจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญในส่วนนี้จริงๆนะครับ
มันทำได้ไม่นานไม่ยากอย่างที่คิด
แต่มันต้องปลุดปลาดมากนะคือมันต้องเป็นเรื่องสำคัญมากที่ทุกคนพร้อมใจกันเห็นตรงกันแล้วแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้เสร็จเลยถูกไหมคะ
เสนอของเราเนี่ยเป็นข้อเสนอจากภาคประชาชน และการที่ประชาชนมาชุมนุมกับเรามาก
และผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่สามหมื่นหรือสี่หมื่นคนตรงนั้นแต่มีทั้งบ้านอีกหลายสิบล้านที่เขาดูเราอยู่
ดังนั้นนี่อาจจะเป็นข้อเสนอที่มีน้ำหนักพอใช่ไหม
มีน้ำหนักพอเพราะว่ามีประชาชนจำนวนมากได้เล็งเห็นถึงปัญหาว่าต้องเรียนตามตรงนะครับว่าวุฒิสภาชุดนี้มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหาร
ทำประชามติคุณสามารถรับรองได้ไหมว่ามันถูกต้องมันยุ
คือสวเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอยู่แล้วตั้งแต่แรก
คำถามคือว่าได้คุยกันในในกลุ่มสวกันเองไหมคะอาจารย์ว่าเมื่อตกเป็นเป้าของการเรียกร้องแล้วเนี่ยสวคิดว่าตัวเองมีท่าทีแบบไหนเพราะช่วงหลังเนี่ยเห็นสวบางท่านก็ออกมาชัดเจนว่าเออใช่เราต้องเปลี่ยนนะเราต้องไปแนวนี้นะเห็นด้วยนะอย่างเงี้ยค่ะ คือคือความเห็นในสวเนี่ยนะครับเราก็ต้องยอมรับ

เดือนนี้ถ้าไม่ได้เราไปต่อลำบากป่ะคะ อันนี้ก็ต้องมองค่ะว่าข้อเรียกร้องเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวแกนนำ นี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการและมันคือการมันคือความต้องการเดียวกันซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ของคนที่อยู่ในรัฐสภารวมทั้งรวมทั้งฝ่ายค้านเองด้วยที่มีหน้าที่จะต้องไปกดดัน อืม

เป็นแบบนี้แล้วอะรู้สึกไหมว่าการมีเวทีแล้วก็เรียกร้องแบบนี้มันมันไม่ง่ายกับตัวเวทีเองด้วยนะคะอันนี้อย่าหาว่าดูแคลนกันแต่ว่าการจัดเวทีเช่นอาจจะทิ้งสองสัปดาห์ทิ้งไปหนึ่งเดือนคือ ไหวไหมที่จะรอว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆหรือหรือค่อยไปว่ากันตอนเลือกตั้งใหม่วาระหน้าเลย หนูว่ามันเป็นโอกาสดีด้วยซ้ำค่ะที่เราได้เปิดหลาย ๆ ประเด็น เราได้ทำให้คนได้เห็นว่าตอนนี้มันมีปัญหาเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นแต่ละประเด็นย่อย ๆ เนี่ยมันก็จะไปทัชใจของประชาชน มันจะไป
เข้าถึงใจของประชาชนว่าเราได้รับผลกระทบต่อประเด็นนี้ และสุดท้ายมันมีเป้าหมายเดียวก็คือการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยเป้าหมายของทุกคนสำเร็จโดยเสมอหน้า เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นโอกาสดีค่ะที่ทุกๆคนจะได้เห็นจุดร่วมกันของการออกมาเรียกร้องในครั้งนี้ค่ะ เรื่องสสลค่ะอาจารย์เสรี
สสรคืออย่างนี้เวลาเราพูดถึงสสรคือมันฟังยังไงมันก็ดูดีมันก็มันฟังแล้วมันดี ดี อยู่แล้วเนาะแต่ทีนี้เพิ่งเห็นสวบางท่านออกมาพูดบอกว่าโอ้โหถ้าให้มีสสรสงสัยแย่แน่เลยความหมายคือแบบนั้นเนี่ยนะคะ ดี ดี คือคือไม่ถึงกับแย่หรอกนะครับ
ไม่ถึงกับแย่เพียงแต่ว่าเอ่อมันต้องดูว่าปัญหาจริงๆมันอยู่ที่ไหน ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างอย่างยกตัวอย่างเนี่ยบอกเสนอแก้ปั๊บมันก็ต้องมีมียติก่อนอ่า
ถูกไหม อ่าขั้นตอนพอยติเนี่ยเสนอจากที่ไหน ก็ตามขั้นตอน
ท่านบอกว่าตอนนี้ในส่วนภาคประชาชนก็เสนอร่างกันอยู่เหมือนกัน
กำลังเซ็นชื่อใช่ไหมฮะเนี่ยอย่างที่ที่เรียนว่า
พอเซ็นชื่อปั๊บร่างนี้เสนอเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ร่างนี้เสนอเข้ามาแล้วเข้าสภาเลย
มันต้องมีกระบวนการรายละเอียดต้องไปตรวจสอบรายชื่อ
ต้องมีอะไรตามกฎหมายเสนอกฎหมายนะครับ เสนอร่างกฎหมาย
มันก็มีเขามีกฎหมายตรงนั้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างในกระบวนการเหล่านี้
ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะว่าในกระบวนการเนี่ยมันมีรายละเอียดนะ
เพราะฉะนั้นคุณไปกดดันหรือว่าไปเสนอ ก็ขออยากอยากให้เสนอในสิ่งที่เป็นไปได้ อืม
เพราะเสนอไปแล้วเนี่ยสังคมเขาก็ต้องตรวจสอบอยู่ดี
ข้อเสนอดังกล่าวนี้มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
แต่นี่ส่วนเป็นสอสลเนี่ยนะครับพอพอเสนอเนี่ย
ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละนะครับ
เพราะว่าในรัฐมนุนปัจจุบันเองเนี่ยแม้จะเขียนมาแล้วว่าจะมาจากเอ่อ
ในรูปแบบใดก็ตามก็คือการทำประชามติมาแล้ว นะครับ
เมื่อทำประชามติมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้
เพราะรัฐมนูลก็เขียนอยู่เองนะครับมาตราสองห้าหกก็บอกแล้วให้แก้ได้นะ
มันไม่ได้ปิดเรื่องแก้เพียงแต่ว่าจะแก้ออกในรูปไหนเนี่ยนะครับ แต่แก้ยากแต่แก้ยาก
แก้ยากก็ก็ใช่ไงฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนเขียนฉบับนี้นะ
แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นระบบกลไกที่ถูกเขียนมาแล้วและเขียนมาแล้วก็ประชามติมาแล้ว
ก็ต้องเคารพเหมือนกันเพราะมาจากประชาชนเช่นเดียวกันนะครับ
ชอบหรือไม่ชอบเพราะด้วยเหตุผลอะไรอันนั้นก็เป็นเหตุผลของแต่ละบุคคลค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมว่าข้อเสนอที่จะให้ถ้าถ้ามามุมของให้มีสสรเนี่ยนะครับ
ผมว่ามันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเห็นพ้องต้องกัน
เพราะด้วยความยากเนี่ยแหละยากคือมันมาจากหลายฝ่ายนะครับ
แต่ละฝ่ายเนี่ยถ้าเห็นพ้องต้องกันเนี่ยนะฮะมันก็เกิดได้ไม่ใช่เกิดไม่ได้นะครับ
ในในส่วนของการแก้ แก้รัฐธรรมนูลเนี่ยนะคะเพื่อเปิดทางให้มีสสรเนี่ย
เป้าของการมีสอสรเนี่ยต้องการให้สสรไปแก้อะไรในรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้อยู่เป็นหลักคะ
รัฐมนูลฉบับปัจจุบันเนี่ยครับอย่างที่บอกมันมีปัญหาทั้งที่มาและเนื้อหาที่เคยพูดไปแล้ว
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ตั้งแต่หมวดแรกจนหมวดสุดท้าย
โดยที่ประชาชนเป็นผู้เขียนในตัวของพวกเขาเอง ให้พวกเขาได้แสดงเจตจำนงของเขาผ่านสสรออกมา
รัฐธรรมนูลคือกฎเกณฑ์คือกฎหมายสูงสุดที่เป็นตัวกำหนดโครงสร้างการเมืองทั้งหมด
ดังนั้นต้องให้ประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งเข้ามาล่าง
ซึ่ง พี่ถามมายมิ้นอีกคนนึงค่ะปิดช่วงแรกนะคะว่าคือการมีสสรนะคะ
แล้วเป้าหมายของการเรียกร้องค่อนข้างชัดเจนมีผู้เสียประโยชน์แน่
จะเรียกว่าเสียประโยชน์ก็ได้เสียตำแหน่งก็ได้เนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นการเกิดสอสอรอเนี่ยมัน นึกไม่ออกอะว่ามันจะเป็นได้จริงเหรอเอาใจคนเรียกร้องอะค่ะ
คือมันฟังดูดีอยู่แล้วนะใครพูดก็สวยนะสสรใช่ไหมคะ
แต่มันยากมากนะที่เขาจะยอมให้เกิดคนกลุ่มนี้เพื่อไปแก้ไขตำแหน่งและอำนาจอะ
ก็อันนี้แหละค่ะมันเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องออกมาเรียกร้อง
เราถึงต้องรวมมวลชนเพื่อให้เห็นว่านี่คือฉันธามติของประชาชนจริง
อย่างที่พี่ฟอร์ดได้กล่าวมา ซึ่งตรงนี้ค่ะ เมื่อสวหรือว่าใครก็ตามที่อยู่ในสภาเนี่ย
เห็นแล้วว่าประชาชนต้องการอะไรนั่นคือหน้าที่ของคนที่จะต้องรับใช้ประชาชนในการแก้ไขตรงนี้
ไม่ว่าจะด้วยข้อมูลที่ว่ามันเป็นไปไม่ได้มันยากมันช้ายังไงก็ตาม
แต่ว่าคุณต้องฟังเสียงของประชาชนด้วย นั่นคือนอกจากการเล่นไปตาม แพทเทิร์นเป็นเล่นไปตามรูปแบบของการร่างรัฐธรรมนูญ
หรือว่ารัฐธรรมนูลเนี่ยก็จะต้อง เห็นใจเข้าใจแล้วก็เข้าถึงประชาชนด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะมันมีประเด็นที่เราจะต้องเจอกันไปหลังจากนี้แน่นะคะอาจารย์นอกเหนือจาก
อันนี้เราพูดแบบรูปธรรมในแง่ของการใช้ระบบของจริงนะคะแต่สิ่งที่มันก้ำกึ่ง
มันจะปลิ้นออกนอกระบบบ้างตบเข้ามาในระบบบ้างปลิ้นไปปลิ้นมาเนี่ยนะคะ
คือเรื่องของบรรยากาศบรรยากาศในสังคมค่ะการพูดคุยที่เกิดขึ้นกันต่อให้ไม่เห็นด้วย
แล้วยังไม่มีใครได้อะไรแน่จากข้อเรียกร้องของทั้งสองฝั่งเนี่ยนะคะ
แต่เราจะต้องอยู่กันไปอย่างนี้คำถามคือว่าเราประเมินสถานการณ์ร่วมกันได้ไหม
ว่าการออกมาเรียกร้องรอบนี้เรียนใช้คำว่าในนามก็แล้วกัน
เพราะจริงแล้วไม่ได้มีแต่คนรุ่นใหม่นะคะในนามของคนรุ่นใหม่เนี่ย
คือมันจะทำให้สังคมยังพูดคุยกันได้อย่างเป็นชิ้นเป็นอันไหม
อันนี้มีข้อเรียกร้องแต่บรรยากาศที่แวดล้อมไม่แน่
นับทีละวันทีละวันเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เดี๋ยวกลับมานะคะว่าประเมินสถานการณ์ร่วมกันเอาแค่ในรั้วโรงเรียนวันนี้ค่ะ

คุณผู้ชมคะลักษณะของการเกิดเวทีในการเรียกร้องในนามของคนรุ่นใหม่เนี่ยมัน
มันมีเวทีที่อาจจะไม่ได้สามารถบอกได้ว่าเป็นเป็นเวทีของกลุ่มเดียวกันทั้งหมดนะคะ
คำว่าของกลุ่มเดียวกันหมายถึงว่าการบริหารจัดการนะคะ
หรือการกำหนดประเด็นหรือการกำหนดสถานที่วันเวลานะคะ
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าแต่ละสถาบันอุดมศึกษาก็จะมีของตัวเองอยู่ด้วย
อาจจะพร้อมกันบ้างนะคะคนละวันบ้าง
มีเวทีกลางซึ่งคำว่าเวทีกลางเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเป็นกลุ่มไหน
ถ้าคุณผู้ชมจำชื่อกลุ่มเยาวชนที่จัดเวทีเหล่านี้แล้วแบบเอ๊ะทำไม

ดิฉันยังจำไม่ได้เลยค่ะว่าใครเป็นใครนะคะ
คืออ๋อคนนี้ก็ทำงานกับเครือข่ายนี้ด้วย
แต่คนนี้มาทำเวทีนี้ในนามนี้นะคือลักษณะการทำงานของเขาเป็นแบบนี้นะคะ
แต่ว่าอีกหนึ่งกลุ่มที่เราจะพูดถึงต้องไม่ลืมพูดถึงก็คือกลุ่มนักเรียน
มักจะคิดว่าเป็นเด็กอุดมศึกษาจะเป็นส่วนใหญ่อาจารย์วันนี้บรรยากาศเนี่ย
มาคุยกันในบรรยากาศที่ในรั้วโรงเรียนมัธยมอืมอ่าก็เริ่มมีสิ่งที่ไม่รู้
จะมีวิธีปฏิบัติต่อกันอย่างไรโดยส่วนตัวดิฉันไม่เห็นด้วยกับการลุกล้ำ
สิทธิเสรีภาพอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะในสถาบันการศึกษาพื้นที่
ซึ่งเป็นสถานที่ที่แบบเด็กควรจะปลอดภัยที่สุดอาจารย์ประเมินสถานการณ์หน่อย
คนผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะผ่านเวทีการเมืองไม่รู้กี่สถานะ
อาจารย์มีข้อเป็นห่วงรอบนี้ไหมคะไม่ห่วงผมว่าเป็นเรื่องดีอ่า
ถึงแม้ว่าในโรงเรียนเนี่ยนะครับจะมีเด็กแสดงอะไรต่าง
หรือเสนอความเห็นเนี่ย ผมว่ามันมันเป็นยุคที่เด็กกล้าแสดงออกได้เนี่ย
มันเป็นเรื่องที่เขาเนี่ยเข้ามาสัมผัสค่ะ
มาเรียนรู้กับ สภาพความเป็นอยู่ในสังคม นะฮะ
ไม่ว่าจะเรื่องในโรงเรียนเรื่องการเมืองนะฮะ
ผมว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันมันก็เกิดจากการพัฒนานั่นแหละ
เมื่อก่อนนั้นชาวบ้านประชาชนไม่ค่อยมีความรู้
ไม่ค่อยเข้าไปสัมผัส แต่การที่นักศึกษาออกมาแสดงความคิดเห็น
นะฮะนักเรียนออกมาแสดงสัญลักษณ์อะไรทั้งหลายเนี่ย
ถ้าในส่วนตัวจริงผมว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่งนะครับ
ผมไม่ห่วงหรอกเรื่องการชุมนุม นะ
ถ้าไม่รุนแรงนะอยู่ในกรอบกฎหมายค่ะ
ไม่จับจ้วงสถาบันนะครับผมรับได้
ผมยังอยากให้แสดงออกนะครับเพราะว่าถือว่าทุกคนรับผิดชอบประเทศร่วมกัน
นะครับเพียงแต่ว่าถ้าชุมนุมแล้ว ไม่ทำให้คนชาวบ้านเดือดร้อน
ไม่ทำให้เศรษฐกิจเขาพังเสียหายนะครับผมว่าเรียกร้องไปเถอะ อืม
นะครับใครก็ก็แสดงออกได้นะครับแต่อย่าไป ดูหมิน
อย่าไป ทำอะไรที่ชาวบ้านเดือดร้อนหรือผิดกฎหมายอันนี้ผมถือหลักว่า
ผมก็เป็นนักกฎหมาย อาจารย์ม็อบก็ผิดกฎหมายทุกม็อบนะคะ ไม่ครับ
ไม่เคยมีม็อบแบบม็อบมาตรฐานแบบนี้เป๊ะอะไรอย่างนี้
คือมันไม่มีอะไรเป๊ะหรอกเพราะว่าความเป็นม็อบหรือการรวมตัวกันเนี่ย
นะครับมันเป็นเรื่องของการแสดงออกค่ะนะฮะ
จะไปบอกว่าต้องถูกกฎหมายจราจรด้วยนะอย่างนี้มันก็มันก็เกินนะ
เพราะว่าประชาชนเนี่ยถ้ามีทางออกที่มีแสดงการแสดงความคิดเห็นได้เนี่ยนะครับ
บางครั้งมันจะอาจจะล้ำไปล้ำเส้นไปนะครับแต่อย่างที่บอกว่า
มันไม่ได้ทำให้สังคมเดือดร้อนแต่มันทำให้สังคมดีขึ้นว่าประชาชนเนี่ยนะครับ
เขาเขาไม่ได้ยอมอะไรง่ายนะและในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดการเรียนรู้
เพราะว่าสังคมไทยเนี่ยนะครับม็อบเนี่ยผมผ่านเยอะอืมค่ะนะฮะ
มาหลายยุคหลายสมัยนะฮะแล้วก็เห็นถึงคนที่มาเรียกร้องนั้น
อันนั้นคือสิ่งที่เป็นประโยชน์เพราะว่าถ้าคนไม่เดือดร้อนจริงก็ไม่ออกมา
ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดออกมาในทางการเมืองเนี่ยมันก็ต้องดูอีก
นะว่าการเมืองซีกไหนอีกฝ่ายไหนอีกเพราะฉะนั้นผมเห็นสิ่งเหล่านี้มาเยอะแล้ว
ผมถึงได้ว่าเวลามาชุมนุมกันแล้วเนี่ยผมบอกตามตรงผมเฉยนะครับ
เพราะผมก็เห็นว่าเออถ้าอยู่ในกฎหมายนะฮะเป็นเรื่องการแสดงออก
เป็นเสรีภาพเรียกร้องนะแต่ถ้าไม่ล่วงเกินไปดูหมินสถาบันเนี่ยครับ
ผมไม่ขัดข้องเลยผมรับได้ ฟอร์ดค่ะในส่วนของการทำเวที
มีมีสิ่งที่เรารู้สึกว่ากำลังถูกเข้าใจผิดหรือยัดเยียดบ้างไหมคะ
หมายถึงในเรื่องของ เบื้องหลัง ในการทำเวที ทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้า
ของของกลุ่มในนามคนรุ่นใหม่นะคะอ่าอยากทำความเข้าใจให้ตรงกันไหมอ่า
ครับในเรื่องของการทำเวทีเนี่ยการทำเวทีเราได้ประสาน
กับคนที่เขามีศักยภาพมีความรู้ความสามารถมีทักษะในการจัดการเวที
ให้มาร่วมกับเรานะครับเรื่องของเวทีว่าทำไมเออ
ทำไมมันมีเครื่องเสียงมากขนาดนั้นมีแสงสีเสียงมีเวทีใหญ่โต อ่า อ่า
ดูการจัดการมัน คำถามก็เออไปเอาเงินมาจากไหน
มีพักการเมืองมีในทุนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า ต้อง clarify ตรงนี้นะครับ
ว่าพวกเราผมไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเป็นยังไงแต่ Free People หรือคณะประชาชนปลดแอก
เรา ระดมทุนจากคนเล็กคนน้อยจากประชาชนทั่วไปนะครับ
ไม่ได้มีพักการเมืองหรือนักการเมืองหนุนหลังสามารถพูดได้เต็มปากเลยครับว่า
เราคนที่อยู่เบื้องหลังเราคือประชาชนไม่ใช่นักการเมืองหรือพักการเมือง
ไม่ได้ถูกชักใยโดยพักการเมืองพวกเราเนี่ยแหละ อืม
ข้อเรียกร้องที่เราพูดไปเนี่ยแหละจะชักย้ายพรรคการเมืองต้องทำตามที่เราต้องการ
อืมนะครับ ในในส่วนของการการบริหารจัดการการรวมตัวกันค่ะ
มายมิ้นมีมีสิ่งไหนไหมที่เป็นข้อกังวลเพราะว่าเอาเข้าจริงจริงนะคะ
คือจริงทุกการชุมนุมจะมีประเด็นที่ถูกยัดเยียดเข้าไปว่า
คุณเป็นอย่างนั้นคุณเป็นอย่างนี้คุณเพื่อสิ่งนั้นคุณเพื่อสิ่งนี้
ขอเสริมนิดนึงได้ค่ะเชิญค่ะคืออย่างการที่คนรุ่นใหม่เยาวชนเนี่ย
ออกมาใช้เสรีภาพในการแสดงออกตามรัฐธรรมนูญออกมาชุมนุมบนท้องถนนเนี่ย
แล้วมีกลุ่มคนที่เขาพยายามคิดว่ามีเบื้องหลังแน่นอนเนี่ยผมคิดว่าคนเหล่านี้
ความคิดแบบนี้เป็นความคิดที่ดูถูกสติปัญญาดูถูก
การใช้ความคิดของพวกเราเป็นอย่างมากอืม
เราผ่านการศึกษาเรา คิดวิเคราะห์อะไรได้เองเราก็เป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน
มีเหตุมีผลดังนั้นขอให้หยุดซะเถอะครับว่า
การชุมนุมของคนรุ่นใหม่ของเด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ย
จะต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง อืมไม่มิล่ะคะ
ก็รวมไปถึงเมื่อกี้ก็มีการกล่าวถึงว่า
ถ้าการชุมนุมไม่มีการจับจ้วงสถาบันออกมาเนี่ยก็จะไม่เป็นอะไร
แต่ว่าเมื่อเรามาพิจารณาดูแต่ละเวทีแล้วเนี่ยค่ะ
ก็มักจะมีการมองว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมีการจับจ้วงสถาบัน
ซึ่งเมื่อได้พิจารณาดูแล้วไม่มีม็อบไหนเลย
ที่อยู่นอกเหนือไปกว่ารัฐธรรมนูลหรือว่ากฎหมาย
ซึ่งอันนี้นะคะต้องให้ประชาชนหรือว่าหลายภาคส่วนหลายองค์กร
พิจารณาดูให้ดีว่าสิ่งที่คุณบอกว่ามันจาบจ้วง
มันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยมันเกินตรงไหนมันเกินอย่างไร
ก็น่าจะมีการคิดวิเคราะห์กันเพิ่มเติมค่ะ
เราเราห่วงข้อข้อกังวลข้อนี้ไหมคะ
เพราะว่าพอยิ่งชุมนุมกันมากขึ้นมากขึ้นเป็นไปได้ที่อาจจะถูกหยิบยก
ย้ำอีกครั้งนะคะคือทุกการชุมนุมจะมีประเด็นที่ถูกยัดเยียดเข้าไปว่า
นี้อย่างนั้นอย่างนี้เสมอนะคะเช่นเดียวกันกับอันนี้ก็ต้องก็โดนไม่โดนไม่โดนยกเว้นหรอกนะคะ
คือมีสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่ามันควรจะเปิดเวทีจริงจังเพื่อที่จะมีการพูดคุยให้เข้าใจไหม
งั้นมันเดินต่อลำบากเพราะว่าการสาดใส่กันแบบนี้ทุกม็อบเนี่ยจะสะดุดทุกม็อบเลย
คำว่าสะดุดหมายถึงว่าคือมันจะต้องมานั่งแก้ให้ให้ชัดเจนว่ามันอย่างนั้นนะมันอย่างนี้นะไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่อย่างนี้นะ
ว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่การมาคอยแก้ต่างค่ะว่าอะไรเป็นอะไร แต่สิ่งสำคัญคือการแสดงจุดยืนของเราให้ชัดเจน
อย่างที่เราพูดเรื่องสามข้อเรียกร้องเราคอยย้ำเสมออยู่ในเวทีของเราอยู่ในทุกครั้งที่เรามีโอกาสได้พูด
อันนี้คือสิ่งที่จะป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด อันนี้น่าจะเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าการคอยไปแก้
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีความคิดที่ไม่เหมือนกันแล้วก็มีโอกาสที่จะหาเรื่องมาพูดตรงๆว่าหาเรื่องมาโจมตีเรา
ไม่ว่าเราจะทำถูกทำผิดยังไงก็ตามค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างการจัดเวทีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนี้มันเป็นยุคของข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเราสามารถรู้ได้ทันทีว่าประชาชนคิดยังไงกับเรา
แล้วเราต้องพยายามแสดงจุดยืนให้ชัดเจนในเรื่องของอะไรอันอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าค่ะในการแสดงจุดยืนไม่ใช่การแก้ต่างค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะข้อ เอ่อเรียกว่าเป็นข้อกังวลกันแล้วกันนะคะนี่ไม่แน่ใจควรจะใช้คำไหนนะคะแต่ว่าเป็นคำที่ดูจะเป็นธรรมกับทั้งสองฝั่งที่สุดก็คือว่าเป็นเป็นข้อกังวลส่วนใหญ่ก็คือข้อเรียกร้องที่ลงไปในลักษณะของรายละเอียดปลีกย่อย
ก็มีอยู่หลายเวทีนะคะที่มีการพูดถึงการโดยเฉพาะเวทีที่เกิดขึ้นที่ธรรมศาสตร์นะคะก็เลยทำให้เลยทำให้อาจจะตีขลุมคือเข้าใจไปว่าทุกครั้งที่จะมีการพูดจะมีแค่เป้าหมายเดียวเป้าหมายเดียวเป้าหมายเดียว
จนลืมไปว่าจริงแล้วข้อเรียกร้องหลักมันคือสามข้อเรียกร้องตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะอันนี้เราต้องยอมตั้งแต่ก่อนโควิดนะคะจำได้ใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะคะคำถามก็คือว่าถ้าในระหว่างทางเบี้ยบ้ายรายทางยังมีประเด็นนี้สาดเข้าไปที่ม็อบอยู่
ฉันใช้คำว่าในนามคนรุ่นใหม่นะคะการพูดคุยจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะตั้งทงตั้งแต่วิธีการมองแล้ว
เรียนตั้งคำถามถูกหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเริ่มที่อาจารย์เสรีค่ะสักครู่ค่ะ
ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะอาจารย์เสรีค่ะคือประเด็นปลีกย่อยของแต่ละเวที
บางทีมันของใครของมันนะคะอาจารย์คือเราจะเห็นซับหน้าบ้างนะคะ
ว่าใครไปสังกัดหลายเวทีจังอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าทีนี้ในการพูดถึงประเด็นต่างของแต่ละเวที
หลังจากนี้ต่อไปฉันก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะรวมกันหรือไม่รวมอาจารย์คิดว่าสิ่งสิ่งไหนบ้างที่มันจะต้อง ชัดเจน
เพื่อให้เกิดการพูดคุยต่อไปได้ไม่ใช่ถูกตัดแข้งตัดขา
แล้วก็แสดงออกกันไม่ได้ต้องเข้าคุกเข้าตารางเล่นกันตั้งแต่แรก
ไม่ได้ฟังกันอย่างเงี้ยค่ะ ในฐานะคนมี ประสบการณ์ ค่ะ ไม่ผมว่า ผมว่าถ้าถ้าถ้าโดยหลักเนี่ยนะครับ
คุณจอมขวัญถ้าโดยหลักเนี่ยที่ทางนักศึกษากลุ่มของน้องเนี่ยอะไร
อะไรเสรีนะกับไม่ฮะอ๋อ ประชาชนปลดแอกค่ะ Free People ค่ะ อ่าเสรี ชื่อผมเลย
ตรงกันเลย นะฮะก็คือเท่าที่แสดงออกอย่างเมื่อวานเนี่ยค่ะอาจารย์
ผมก็ดูแล้วฟังแล้วเนี่ยนะครับว่า เออมันก็ว่าด้วยเหตุผลของเขา
นะฮะไม่ได้ไปเกี่ยวกับสถาบัน นะครับแล้วก็ทำให้น่าสนใจ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ฟังกันด้วยเหตุผลนะครับผมว่าในแต่ละเวทีเนี่ย
ที่คนออกมาเสนอความเห็นที่หลากหลายเนี่ยนะครับ เอ่อถ้าหากว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่เขาตั้งไว้เนี่ย
นะครับผมว่ามันก็เดินต่อไปได้ นะครับส่วนใครที่จะหาโอกาสเข้ามาแทรก
กดดันให้เอาประเด็นนั้นประเด็นนี้เข้ามาเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นคนจัดเวทีเองก็ต้องก็ต้องระมัดระวัง นะครับ
ถ้าหากว่ามวลชนเขาต้องการแบบไหนเนี่ยนะครับแล้วเราไปเอ่อ
เสนออะไรที่มันเขาไม่เห็นด้วยเนี่ยไปไปมามาไอ้สิ่งดีดีเนี่ย
ที่คิดไว้นะครับโอกาสที่จะให้มันสำเร็จเนี่ยมันก็ยาก
มันก็จะกลายเป็นความขัดแย้งค่ะนะครับเพราะฉะนั้น
ผมเนี่ยผ่านมาตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาแล้วนะนักศึกษาผมก็แบบเนี้ย
นะผมถึงได้บอกว่าผมเข้าใจไงนะครับในข้อเรียกร้องเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ผมเรียนมัธยมผมเรียนวัดนวลนรดิตนะ นะครับ
ปีปีหนึ่งหกเนี่ยนะครับผมก็มาร่วมกับเขานะ
ผมก็เข้าใจสิ่งที่นักศึกษาเสนอหรือว่าแสดงออกเนี่ยนะครับ
มันก็เป็นสิ่งที่เราเคยเคยทำเคยผ่านมาทั้งนั้นนะครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะทำเป้าหมายเนี่ยครับเอ่อ
แล้วมีอะไรมาแทรกแซงเนี่ยผมว่าคนที่จัดเองก็ต้องควบคุมสถานการณ์ ค่ะ
นะครับแล้วก็พยายามตัดหาตัดตอนเอาปัญหาตรงนั้นออกไปนะครับ
มันก็เดินต่อไปได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เสนอมาเนี่ยนะครับ
ถ้าเกิดมีโอกาสได้พูดคุยกันเนี่ยนะครับผมว่ามันก็เป็นทางออกที่ดี
แต่อย่าไปตั้งเงื่อนไขจนปฏิบัติไม่ได้
หรือตั้งไขเกินกว่าเหตุผลที่ควรจะเป็น
ถ้าเกิดเราเรารักที่จะให้บ้านเมืองสงบรักที่จะเอ่อ
เป็นที่หวังของพี่น้องประชาชนในอนาคตนะครับ
เราต้องทำแบบมีหลักการสำคัญก่อน อาจารย์ขอเพิ่มนิดเดียวค่ะสั้น
อาจารย์คิดว่าสภาเนี่ยควรจะทำหน้าที่มากกว่านี้ไหมคะ
คือการดึงจากทุกเวทีนะคะจากทุกประเด็นด้วยนะคะ
คือเข้าไปอยู่ในสภาซะให้หมดน่าจะเป็นกลไกที่ดีกว่าไหมคะ
คือโดยโดยหลักการคิดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีแต่ในทางการเมืองเนี่ยนะครับ
ผมเข้าใจว่าในส่วนของสภาเองเขาคงต้องระวังเพราะในสภาเนี่ย
มีหลายฝ่ายไม่ใช่มีแค่ฝ่ายเดียว นะครับ ค่ะ
หลายฝ่ายคือหลายพักแต่ละพักก็มีเจตนามีเป้าหมาย
แต่ละการเสนอที่แตกต่างกันนะครับแล้วในแต่ละสภาเอง
แต่ละพักเองก็จะใช้โอกาสในการเล่นงานโจมตีกันเช่นเดียวกัน
ถูกไหมฮะค่ะแล้วในสภาเองก็มีเอกสิทธิ์อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเอกสิทธิ์ตัวนี้ก็จะคุ้มครอง
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในสะพานผมเข้าใจเขานะฮะ
ว่าเอ๊ะทำไมมันมีการเสนอมาแล้วทำไมมันไปยากจัง
ทำไมทำไมถึงไม่เห็นด้วยเพราะในความเป็นจริงกับในทางการเมืองเนี่ยนะครับ
บางทีเนี่ย มันเป็นเรื่องที่การต่อสู้ในทางการเมืองต่างคนต่างระวังกันเอง
เข้าใจค่ะเผลอจะยากกว่าเดิมเนอะ แต่แต่ในในส่วนตัวของเราในฐานะคนนอกนะคะ
ฉันรู้สึกว่าการเข้าเข้าสู่สภาการใช้กลไกสภามันน่าจะปลอดภัยกับทุกคนสุด
แต่ไม่ได้หมายถึงว่าการชุมนุมไม่ดีนะคะเพราะมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน
มาที่มายมิ้นก่อนค่ะก่อนไปปิดที่ฟอร์ด
สิ่งที่อยากจะสื่อสารผ่านรายการนี้เลยบอกได้เลยค่ะนอกเหนือจาก เราจัดเวทีแล้ว
ก็สิ่งที่อยากจะสื่อสารก็คือตอนนี้ค่ะทั้งสังคมโดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ย
มีความพยายามอย่างมากที่จะใช้ชีวิตของเราที่เกิดมา ยี่สิบ ปีเนี่ยให้
ให้คนรุ่นก่อนหน้านี้ที่เคยพยายามแล้วในการสร้างประชาธิปไตยในประเทศนี้เนี่ย
แต่ว่ามันอาจจะไม่สำเร็จในสายตาของพวกเรานะคะกำลังพยายามทำให้มันสำเร็จค่ะ
แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ผ่านมาหลายม็อบแล้วหนูก็อยากให้ทุกคนช่วยกัน
เพราะว่าอยากให้การครั้งนี้เป็นการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยครั้งสุดท้ายค่ะ
แล้วก็อยากให้มันเกิดประชาธิปไตยที่แท้จริงที่ประชาชนถืออำนาจอธิปไตยจริงๆสักทีค่ะ

ครับสำหรับการขบวนการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ
เราต้องเคารพว่ามันคือเสรีภาพขั้นพื้นฐานเป็นเสรีภาพในการแสดงออกตามรัฐธรรมนูล

ต้องได้รับการเคารพได้รับการคุ้มครองจะไม่มีการคุกคาม
จำสามข้อร้องของเรานะครับนอกจากเรื่องของกลไกตามรัฐธรรมนูลแล้ว
ข้อสำคัญก็คือเรื่องของการหยุดคุกคาม
บอกว่าอย่างที่คุณเสรีบอกเมื่อกี้ว่าการชุมนุมเมื่อวานไม่ไม่ได้ผิดกฎหมาย
ไม่ได้เกินเลยเกินขอบเขตดังนั้นก็ต้องพูดผ่านรายการนี้ว่า
ถ้าหากการชุมนุมเมื่อวานเป็นเหตุให้ผมต้องโดนข้อหาหนึ่งร้อยสิบหกอีกใบหนึ่ง
นั่นก็แสดงว่ารัฐไม่ได้มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริง
สุดท้ายนะครับผมขอฝากไปถึงตัวแทนของพวกเราในสภา
ไม่ว่าจะในสภาสภาล่างหรือสสหรือสวถึงแม้จะมาจากการแต่งตั้งเนี่ย
แต่ในรัฐมนุนก็เขียนไว้ว่าทั้งสสและสวเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทย
ดังนั้นการชุมนุมของเราเรามาในนามของประชาชน
มีคนหลายหมื่นที่มาในท้องถนน มีคนหลายล้านที่ดูเราอยู่ที่บ้านและเห็นด้วยกับเรา
ดังนั้น ฝากไปในสภาครับ รับเจตจำนงของเราไปไปปฏิบัติบังคับใช้
ในกระบวนการให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้ นี่คือสิ่งที่ประชาชนคาดหวัง
กลไกสภาเป็นกลไกเดียวครับที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้โดยที่ไม่ต้องนองเลือด
คุณผู้ชมคะในสิ่งที่เป็นข้อเรียกร้องอย่างที่บอกนะคะเขามีหลายเวทีนะคะ
แล้วก็บางเวทีก็รวมกันนะคะบางเวทีก็ของใครของมันนะคะ
แต่ไม่ได้ปฏิเสธนะคะว่าในทุกเวทีเนี่ยคือมีเป้าหมายไปที่ทงประชาธิปไตยเหมือนกัน
แต่เราไม่ควรสรุปนะคะเพราะเรายังต้องคุยกันอีกระยะหนึ่งแล้วตราบใดที่เรายังคุยกันได้หายห่วง
คุยกันนะคะอยากให้ใช้สภาด้วยซ้ำไปนะคะวันนี้หมดเวลา ของรายการ ขอขอนิดได้ไหมฮะ

นิดเดียวสั้นๆคือในในในเรื่องข้อเสนอเนี่ยนะครับถ้าบอกมีเรื่องคุกคามเนี่ยผมว่าถ้าไปแกล้งกันเนี่ยนะครับ ก็ทำไม่ถูก
เพราะฉะนั้น การการที่ทำอะไรก็ตามอย่าผิดกฎหมาย นะครับแล้วก็พยายามรักษาความเรียบร้อยอย่างที่ทำอยู่เป็นเรื่องดี
แต่สิ่งอันหนึ่งเนี่ยครับที่ข้อเรียกร้องที่บอกว่าประชาชนต้องการอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับ ผมอยากเสนอเหมือนกันนะครับว่าให้ใช้เวทีในสภา
นักศึกษาถ้ามีเสียงจำนวนเยอะๆเนี่ยนะครับมีเสียงเยอะๆนะครับสนับสนุนพรรคการเมือง นะครับและให้เสียงพรรคการเมืองเนี่ยนะครับเข้าไปสู้กันในสภา นะครับมันก็มีข้อเรียกร้องอะไรฝากตัวแทนไป
อาจารย์หมายถึงให้ใช้สิทธิ์ผ่านเลือกตั้งใช่ไหม?
ก็จะเลือกตั้งนะครับหรือว่ามีตัวแทนอะไรได้ทั้งหมดทุกอย่างเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่การแก้ปัญหาในประเทศควรให้สภาเนี่ยนะครับที่เป็นตัวแทนประชาชนเนี่ยมาช่วยกันแก้ปัญหาอันเนี้ยมันจะเป็นจะเป็นเส้นทางที่น่าจะเหมาะที่สุดนะครับกับบรรยากาศที่บอกว่าเรียกประชาธิปไตยหรือหรือเสรีภาพซึ

เวลาเราน้อยขออภัยแขกรับเชิญทุกท่านวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ